เป็นสาวที่อำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี

แต่ว่าหันมาทำอาชีพเป็นของตัวเอง

สร้างรายได้ไม่น้อยเลยนะคะ
ไปดูกันถึงโรงเรือนกันเลยนะคะ
ที่นี่คือฟาร์มจิ้งหรีดของ
คุณนายฟาร์มจิ้งหรีดค่ายบางรจันทร์ค่ะ
เป็นของนางสาวนันทนาขำจันทร์นะคะ

เป็นเจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดเต็มตัว

หาไปหามาลงตัวที่ฟาร์มจิ้งหรีดนี่แหละค่ะ
เพราะคุณพ่ออยากจะเลี้ยง
ตัวเธอก็เลยลองเลี้ยงดูค่ะ
แรกเริ่มนี่นะคะเริ่มประมาณสิบรังก่อน
พอทำได้ผลตอบรับดี
สร้างรายได้ดีก็เลยอ้าวยึดเป็นอาชีพหลักเลย
จากสิบรังในอดีตเป็นยี่สิบรังแล้วนะคะ

ขยายกิจการมาอย่างต่อเนื่อง

แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมาก
ปัจจุบันเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณร้อยลังเลยนะคะรวม
รวมแล้วสามารถสร้างรายได้เดือนละหลายหมื่นบาทค่ะ
เรียกว่าเธอก็เริ่มขยายกิจการเพิ่มขึ้น
โดยการเอาตัวสดิ้งและจิ้งโกร่งเข้ามาเลี้ยงด้วย
ซึ่งแมลงทั้งสามชนิดนี้ก็ถือว่าอยู่เป็นประเภทเดียวกันล่ะ
แมลงชนิดเดียวกันต่างกันที่วิธีเลี้ยง
แต่ว่าจิ้งโกร่งจะขายได้ดีที่สุด
ส่วนแมลงสดิ้งเนี่ยนะคะแมงสดิ้งเนี่ยจะขายได้ถูกสุด

แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อาศัยอยู่ร่วมการเลี้ยงหนูในฟาร์มแห่งนี้
ปลอดภัยสะอาดนะเห็นแบบนี้ทุกคนแบบ
บางคนไม่เคยเห็นไม่คุ้นเคยอาจจะแบบตกใจ
มันสะอาดไหมจริงแล้วแมลงพวกนี้สะอาด
เลี้ยงในฟาร์มแบบนี้ที่ตั้งใจพ่อเลี้ยงแล้วเนี่ย
ทานสบายเลยเอาไปคั่วกินอุ้ยเลิศ
มีโปรตีนสูงด้วยก็เป็นแหล่งโปรตีนเดี๋ยวนี้ แมลงเยอะจริง
สร้างรายได้ได้เยอะนะสำหรับเจ้าแมลงตัวเล็กแบบนี้นะคะ